สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงค่ำคืนในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
อยากที่จะให้คุณผู้ชมนั้นแงหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ

คุณผู้ชมจะได้ชมความสวยงามของหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสต
ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ประจำปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
นั่นก็คือปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิต
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่นะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ากลุ่มฝนดาวตกดังกล่าวนั้น
เกิดจากการที่แกนกลางของดาวหางมีการสลายตัวจนหมดครับ
จนกลายเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่า สามสองศูนย์ศูนย์ เฟทอนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองโลกของเรานั้นก็กำลังจะเคลื่อนที่ตัดผ่านสายทานของเศษฝุ่นเศษหินละออง

เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโลกของเรานั้นมีแรงดึงดูด
เมื่อเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มเศษฝุ่นละอองเหล่านี้จึงสามารถที่จะดูดเอาเศษฝุ่นละอองเหล่านี้
พุ่งผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกของเรานะครับ
จนเกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดการลุกไหม้เกิดขึ้น
สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเป็นแสงวูบวาบเกิดขึ้นบนท้องฟ้า
หรือว่าจะเป็นลูกไฟสีสันสวยงามต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีส้มสีฟ้าสีเขียว
ถ้าหากคุณผู้ชมอยากที่จะชมความสวยงามแบบนี้ง่ายครับ
ในช่วงค่ำคืนนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะแหงหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
ทำมุมกับแนวราบประมาณ ยี่สิบ องศาหรือว่านอนไปกับพื้นเลยก็ได้นะครับ
หันหน้าไปทางกลุ่มดาวคนคู่หรือว่าอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนท้องฟ้า
คุณผู้ชมก็จะสามารถได้ชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกจมินิตนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถเห็นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงทีเดียว
แน่นอนครับกลุ่มฝนดาวตกนี้จะมีลักษณะเป็นทางยาวนะครับพุ่งมาจากบนท้องฟ้า
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยทุกปีปรากฏการณ์นี้นั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
โดยช่วงเวลาที่สามารถที่จะเห็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกดังกล่าวนี้ได้
ก็คือตั้งแต่หลังสองทุ่มเป็นต้นไปไปจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง
แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษเลยทีเดียว
สามารถที่จะชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็จำนวนมากที่สุด
ก็คือหลังเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่ต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่สิบห้าธันวาคม
อย่างที่บอกแล้วครับว่าปีนี้นั้นจะสามารถเห็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกมากถึง

มีแสงสว่างของดวงจันทร์มารบกวนนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความสวยงามที่จะเกิดขึ้น
เพื่อต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ในช่วงค่ำคืนอากาศเย็นสบายแบบนี้
อยากที่จะเชิญชวนคนไทยทุกคนมาชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ
แต่ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับในช่วงค่ำคืนนั้น

คงจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายกันด้วย
นี่คือหนึ่งความสวยงามทางปรากฏการณ์ดาราศาสต
นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ